ท่านผู้ชมครับช่วงนี้มันมีอยู่สองอย่างที่เราต้องร่วมกันฝ่าฟันไปให้ได้ ค่ะ

มาตรการต่างที่ออกมาก็เพื่อให้เราไม่ป่วย
แต่ถ้ามันมีปัญหาเรื่องการทำมาหากินนะ
ที่รัฐบาลเขาช่วยได้นะขณะนี้คือมาตรการเยียวยาต่าง
ลงทะเบียนกันไว้อะไรพวกนี้นะครับ
ก็จะมีกลุ่มอาชีพที่จะได้รับเงินก้อนแรกแล้วก็เดี๋ยวก็ไล่เรียงกันไป
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่อุดรธานีนะฮะ

ทำหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวขายทางออนไลน์

เป็นชาวตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองอุดรธานี

นี่ทำหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวขายทางออนไลน์เนี่ย

ท่านสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับ

เธอบอกว่าเธอทำแบบ

บรรจุถุงละสองร้อยกรัมเนื้อหมู

ถ้าเป็นเนื้อวัวขายถุงละหนึ่งร้อยบาท
ถ้าเป็นเนื้อหมูแดดเดียวรสลาบ
ถุงละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะ
นี่ฮะ เห็นแล้วก็น่าทาน

เดี๋ยวตีสี่ขับรถข้ามจังหวัดไม่ได้อีก

ทอดหมูแดดเดียวให้กับสื่อมวลชนได้

เป็นหมูแดดเดียวแล้วก็มีเนื้อแดดเดียวสูตรโบราณด้วยนะครับ

ทีนี้ค่ะนางสาวซาซิมนบอกว่า
ก็เป็นพนักงานต้อนรับของสายการบินแห่งหนึ่งมาสี่ปีแล้วนะ

ตกใจมากไม่คิดเลยว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้แน่นอน

ก็เลยลองดูลองขาย

ดูเป็นสูตรโบราณของคุณยายนะคะ

ลองคิดกับน้องดูกับน้องๆกับครอบครัว

อย่างเงี้ยค่ะเหตุคิดว่าแบบเออเป็นของแห้ง
วันหนึ่งเนี่ยสี่สิบกิโลได้นะ

ไปมาถ้าขายดีขนาดนี้อาจจะกลายเป็นอาชีพหลัก

ก็ต้องปรับตัวนะปรับเปลี่ยนวิธีการกัน
ก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะกับโควิดสิบเก้านะ
ตอนนี้หลายภาคส่วนทุกคนคือกระทบหมดจริง